มาดูเหตุคนร้ายตระเวนตัดสายเคเบิ้ลกันบ้างนะครับ
แต่งเนื้อแต่งตัวทำเป็นช่างเหมือนมาจากบริษัทเลยนะฮะ
เอาบันไดมาผ้าเสาไฟฟ้าแล้วก็ไปตัดสายเคเบิ้ล
แต่จริงแล้วนี่คือโจรนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดที่ติดตั้ง
ในบริเวณหน้าโรงเรียนสตรีสมุทรประการ
แล้วก็ร้านขายยาบริมถนนสุขุมวิทย์
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มคนร้ายเป็นชายหกคนนะครับ
แต่งกายคล้ายช่างสวมเสื้อสะท้อนแสงแล้วก็สวมหมวกแบบนี้
ดูเหมือนตั้งใจแต่งตัวมาอย่างดีเลย
เพื่อพรางตัวว่าเป็นช่างมาจากบริษัทต่างนะครับ
ก็นำบันไดมาพาดปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้า
แล้วก็ใช้ครีมขนาดใหญ่ตัดสายเคเบิ้ลสัญญาณโทรศัพท์
ของบริษัททีโอทีจำกัดมหาชน
ก็สายมันจะพาดยาวตั้งแต่หน้าโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ
ยาวไปจนถึงหน้าปั๊มน้ำมันปอตท.
พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับสองร้อยเมตร

ล่าสุดทีมช่างซ่อมบำรุงตัวจริงนะต้องบอกว่าตัวจริง
ของบริษัททีโอทีจำกัดมหาชนเนี่ย
ได้เข้าซ่อมแซมสายเคเบิ้ลสัญญาณโทรศัพท์
ขนาดหกร้อยคู่สายจำนวนสองเส้น
รวม ๑,สองร้อย คู่สายที่อยู่บริเวณหน้าโรงเรียนสตรีสมุทรปราการแล้ว
เพราะว่าบางส่วนถูกโจรตัดสายออกไปนะครับ
ลักลอบเอาสายไปแล้วก็เอายางออก
เอาทองแดงออกไปขายเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ตัวจริงของ ที โอ ที
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
และปกติแล้วเจ้าหน้าที่ ที โอ ที จะไม่ไป ดำเนินการซ่อมแซม
หรือทำอะไรในช่วงดึกดื่นแบบนี้นะครับ
ค่ะ สายเคเบิลทองแดงสายเป็นเคเบิลทองแดงของ คิว ที

หกร้อยครับหกร้อยหกร้อยหกร้อยทั้งสองเส้นนะครับ
อย่างนี้เสียหายเป็นวงกว้างไหมก็
ประมาณเยอะอยู่ครับก็กว้างอยู่
ประมาณ ต้องดูก่อน

Line Connect มันเท่าไหร่แต่สายเนี่ยประมาณหกร้อยคู่ ก็คือเรา
มาทราบข่าวจากเมื่อคืนครับเมื่อคืน อ่าทางคนที่ใช้บริการใช้ไม่ได้อะครับ อ๋อ

แล้วเราก็มาดูว่าโดนอีกแล้ว
โดนโดนเยอะมากครับช่วงนี้โดนโดนเยอะมาก
นี่แหละครับทีมช่างซ่อมบำรุงของบริษัททีโอทีจำกัดมหาชนตัวจริง
เขาบอกว่าบริษัททีโอทีไม่มีนโยบาย
ส่งช่างไปซ่อมสายเคเบิ้ลสัญญาณโทรศัพท์ในเวลากลางคืน
ซึ่งคนร้ายกลุ่มนี้ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
บริเวณถนนพุทธรักษาถนนศรีนครินถนนบางนาตราดและก็ถนนสุขุมวิท
โดยคิดเป็นมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทนะครับ
ขอฝากให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตา
หากพบเห็นพฤติกรรมของคนร้ายที่ออกปฏิบัติการในเวลากลางคืน
ขอให้รีบแจ้งตำรวจในพื้นที่ได้ทันทีนะครับ